ราคาก็พอสมควรเลย
ช่วงนี้เขาบอกว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนเนี่ย
ทำให้มะยงชิดนครนายกปีนี้ผลิตลูกน้อยค่ะ

ตอนนี้ในกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทแล้ว
แต่ว่าคุณผู้ชมมีอยู่สวนหนึ่งค่ะ
ที่เขาสามารถผลิตมะยงชิดให้ผลดกกว่าปกติ
แล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนี้เลย

ไปติดตามกับคุณอัญชลีสิริมั่วกันเลยค่ะ
มะยงชิดผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายก
กำลังสุกเหลืองเต็มต้นที่เห็นนี้เป็นของสวนนพรัฐ
ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่เองค่ะ
ชาวสวนมักปลูกมะยงชิดผสมกับมะปรางหวาน
เพราะเป็นผลไม้ที่มีวิธีการดูแลใกล้เคียงกัน
และราคาหน้าสวนระหว่างมะปางกับมะยงชิดก็ไม่ต่างกันด้วยค่ะ
มะปรางแล้วก็มะยงชิดจังหวัดนครนายกนี้นะคะ
จะเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงเดือนเมษายนค่ะ
แล้วปีนี้นะคะสภาพอากาศที่ไม่ค่อยหนาวนัก
ชาวสวนจึงคาดว่าผลผลิตจะได้มากในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ที่สวนแห่งนี้นะคะปลูกมะยงชิดและมะปรางหวานเอาไว้ประมาณ สี่สิบ ไร่ มีทั้งหมด หนึ่งพัน ต้น
แต่ผลผลิตที่ออกมามีเพียงหนึ่งร้อยต้นเท่านั้น
ส่งผลให้ราคามะยงชิดและมะปรางหวานมีราคาหน้าสวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ
แต่จริงๆชาวสวนก็ไม่ได้ไม่ได้ขายแพงหรอกครับ
บางทีลูกค้าเก่าๆเห็นหน้ากันทุกวันทุกวัน เราจะไปคิดแพงก็คงไม่ไม่ใช่นะครับ
ก็ขายในราคาที่ สูงขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
หลายๆสวนประสบปัญหานะคะว่าไม่ได้ผลผลิต
แต่ที่สวนนี้แปลงนี้มะยงชิดกลับให้ผลดกมากกว่าปกติค่ะ
เป็นเพราะเทคนิคของชาวสวนล้วน
ชาวสวนจะติดหลอดไฟช่วงใกล้หน้าหนาว
ประมาณเดือนธันวาคมหรือเดือนมกราคม

ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้า
ติดต่อกันเป็นเวลา แปด วันค่ะ
กระทั่งมะยงชิดเริ่มให้ผลผลิตเท่าหัวไม่ขีด
จึงนำหลอดไฟออกจากต้น
ผมว่าจากมะปางที่มะปางหรือมะยงชิดที่มันไม่ติดชอบ

วันนี้มันเพิ่มขึ้นมา หลาย
จากผลผลิตที่เราเห็นเมื่อเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า
ช่อหนึ่งเนี่ยสามผล แต่วันนี้ช่อหนึ่งเนี่ย
มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบผล
ถึงขนาดร่วงแล้วเนี่ยก็ยังเป็น สามสี่ ผลอยู่
เทคนิคเฉพาะตัวผ่านการทดลองมาแล้ว สาม รุ่น
พิสูจน์ว่ามะยงชิดให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
จากเดิมให้ผลผลิตประมาณต้นละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม
ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อต้นเลยค่ะ
ขณะที่ภาครัฐอย่างเกษตรจังหวัด
ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องงานวิจัย

คาดว่าจะถูกพัฒนาได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเร็วๆนี้
ปัจจุบันมะยงชิดและมะปรางหวานที่จังหวัดนครนายก
ผ่านการรับรองเป็นผลไม้ จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ว่าเป็นของดีมีคุณภาพ เนื้อแข็งหวานอร่อย โดยผลผลิตส่วนใหญ่
มักมีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางเข้ามารับซื้อจากหน้าสวนเลยค่ะ
แต่ประชาชนทั่วไปก็สามารถหาซื้อได้สดจากสวน
ในงานมะยงชิดมะปรางหวานของดีนครนายก
จัดขึ้นโดยสมาคมชาวสวนมะปรางนครนายก
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า มีนาคมนี้

จะได้มะยงชิดมะปรางหวานที่อร่อยที่สุดของประเทศไทยกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน